เรื่องนี้หน่อยค่ะคุณผู้ชมสะดุ้งตื่นมาเหมือนกันกลางดึก
เลยมันนอนไม่ได้จริงค่ะเพราะว่าแก๊งรถแต่งซิ่ง
คุณผู้ชมเป็นชั่วโมงลองไปฟังเป็นคุณผู้ชม

นี่ค่ะมันน่ารำคาญไหมคะแบบนี้
เป็นกลุ่มรถแต่งซิ่งเป็นร้อยคันเลยนะ
มาแข่งกันบนทางด่วนเฉลิมมหานครตรงหน้าเซ็นทรัลพระรามสาม

อันนี้คือเขาถ่ายคลิปเอาไว้ตอนตีหนึ่งเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะ
ชาวบ้านที่เขาอยู่ตรงนั้นเนี่ยบอกว่า
แหมวันหยุดช่วงวันหยุดอยากจะนอนสบายหน่อยนอนไม่ได้เลย
เสียงรถมันดังมันรำคาญมาก

ทีนี้ก็เลยเอามือถือมาถ่ายคลิปแบบนี้
แล้วก็ร้องเรียนผ่านทางทวิตเตอร์จสร้อย
ทีนี้พอคลิปนี้ถูกทวิตออกไปค่ะคุณผู้ชม
ปรากฏว่าชาวบ้านที่เขาอยู่แถวทางด่วน

แก๊งรถซิ่งใช้เวลาแข่งรถบนทางด่วนเป็นชั่วโมงเลย
เริ่มจากได้ยินเสียงดังสักช่วงตีหนึ่งไปจนถึงตีสอง
อันนี้คือแถวอนุสวรีเขาก็ยังได้ยินนะคะ
ดังนั้นคาดว่าแก๊งรถแต่งซิ่งน่าจะ วนบนทางด่วนเนี่ยหลายรอบ
แล้วทีนี้ พอมีคลิปแบบนี้ค่ะ
ทีมข่าวของเราก็เลยต้องไปสอบถาม
นายสุรเชษฐ์เหล่าภูลสุขผู้ว่าการการทางพิเศษแห่งประเทศไทยนะคะ
ตอนที่ท่านก็ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมพนักงานที่ด่านเก็บค่าผ่านทางพิเศษเทพารักษ์สี่
ทางพิเศษกาญจนาพิเศษบางพลีสุขสวัสดิ์
ทีนี้ผู้ว่าการการทางพิเศษเนี่ยนะก็บอกบอกว่า
ทางการทางพิเศษเองเนี่ยไม่ได้มีอำนาจจับกลุ่มรถซิ่งที่ขึ้นไปแข่งกันบนทางด่วนนะ
แต่อยากจะชี้แจงให้ทุกท่านได้ทราบบอกว่าเราเองเนี่ยก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ
ถ้าเกิดประชาชนเดือดร้อนทางการทางเองก็เดือดร้อนเหมือนกัน
ทีนี้พอรู้เรื่องปั๊บเนี่ยก็มีการแจ้งความกับตำรวจแล้ว
ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการรวบรวมพยานหลักฐานนะคะ
แล้วก็ต้องเร่งตามตัวนักซิ่งที่ทำผิดในช่วงคืนวันเสาร์ต่อวันอาทิตย์เนี่ยค่ะ
มาดำเนินคดีตอนนี้ก็รู้ตัวเกือบจะครบทั้งหมดแล้วด้วย
ทีนี้ท่านผู้ว่าการการท่าเนี่ยนะการทางเนี่ยก็บอกบอกว่าอยากจะฝากนักซิ่งเอาไว้เลย
ใครที่รู้ว่าตัวเองทำผิดรีบออกมามอบตัว
เพราะว่าหนักจะได้กลายเป็นเบาเพราะว่าคดีแบบนี้ค่ะ
มันเป็นคดีอาญาถ้าเกิดทำผิดอีกความผิดมันก็จะเพิ่มขึ้นไปอีก
แล้วยืนยันด้วยนะว่าจะดำเนินคดีในข้อหาหนักที่สุด
จะเอาให้เป็นคดีตัวอย่างเลยนะคะ ครับ